จากกรณีชายขาพิการที่ถูกกลุ่มวัยรุ่น หก คน
รุมทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตในซอยโชคชัยสี่นะคะ

เพราะว่าทางทนายความและญาติของผู้เสียชีวิต
จะไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
กรณีที่ตำรวจนครบานโชคชัยไม่แจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน

จะสามารถยื่นเรื่องร้องเรียนดังกล่าวได้ค่ะ
ก็พูดถึงกรณีที่ญาติของนายสมเกียรติศรีจันทร์ชายขาพิการอาชีพขายขนมปังไปเรียกร้องให้ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนกับกลุ่มวัยรุ่นที่รุมทำร้าย
ยังไม่มีการพิจารณาแจ้งข้อหาดังกล่าวแต่อย่างใด
และยังไม่สามารถบอกได้นะคะว่าจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ตามที่ญาติร้องขอไปหรือไม่
ตำรวจยังคงเดินหน้าหาหลักฐานเพิ่มอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้ครอบคลุมและรอบด้าน
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่านายอนันต์ชัย ชัยเดชทนายความของครอบครัวผู้เสียชีวิตและพยานในคดี
จะเข้ายื่นหนังสือถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

หลังจากคณะกรรมการที่รับผิดชอบคดี
ยังไม่พิจารณาแจ้งข้อหา
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนกับกลุ่มผู้ต้องหา
พันธุ์ตำรวจเอกชัยรบบอกว่าก็เป็นสิทธิ์
เป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายสามารถทำได้ค่ะ
แต่ยืนยันว่าตำรวจก็จะดำเนินคดีไปตามพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงที่ปรากฏ
ด้านนายอนัญชัยทนายความก็บอกว่า
การที่ตำรวจไม่แจ้งข้อหาดังกล่าวอาจทำให้ญาติของผู้เสียชีวิตเสียสิทธิ์ได้
ส่วนกลุ่มผู้ต้องหาจะมีความผิดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาล
แต่ก็มองว่าควรจะแจ้งข้อหาดังกล่าวเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในวันนี้เพิ่มเติมนะคะ